คะเรื่องราวบนท้องถนนเนี่ยมันมีเหตุไม่คาดคิดให้เรามาเล่าข่าวกันทุกวันจริงค่ะ
ใครจะไปคิดคะว่าขับรถอยู่ดีกำลังจะกลับบ้านมีล้อรถคันอื่น
หลุดมาฟาดรถเขา ล้อรถค่ะพุ่งมาค่ะ เหรอฮะ
โอ้โหเป็นใครใครก็ตกใจนะคะ คุณเข็มมาสอนเห็นตอนรถจอดแล้ว
ล้อยังหลุดไปอีกฝั่ง ใช่ค่ะซ้ายสุดนะคะ มีอีกล้ออันนี้ล้อหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวสังเกตดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูตอนก่อนจะหมดคลิปซ้ายสุดเนี่ย
นี่ไปอีกค่ะ ตกใจสิคะ โอ้โหตาย
แล้วสงสัยว่าล้อรถมันมาจากไหนคะนี่คือเหตุการณ์ช่วงบ่ายเมื่อวาน
ช่วงหลักกิโลเมตรที่สี่สิบนะคะแล้วมันก็เกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
มันจะเห็นกระบะอยู่คันนึงเห็นอยู่นิดเดียวอะคันนั้นน่ะ
คือผู้เสียหายเนี่ยรถเขาก็ถูกล้อมากระแทก
แล้วก็รถพังเสียหายเยอะเหมือนกันนะคะ ครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้เสียหาย
นายพีรพัฒน์วันรักษาสัตว์อายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
บอกว่าเมื่อวานเขาก็กำลังขับรถจากรามอินทา
เพื่อที่จะกลับบ้านที่ปากช่องนครราชศรีมา
เขาขับความเร็วสักร้อยสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุล้อมาจากไหนก็ไม่รู้
ยังโชคดีนะคะตัวเขาไม่เป็นอะไรมาก

บาดเจ็บเล็กน้อยที่ไหล่
เขาบอกเขาตกใจแต่ต้องคุมสติ

เขาบอกว่าหนึ่งเลยคือเขาจะไม่เหยียบเบรกกระทันหัน

เขาใช้วิธีชะลอความเร็ว

ควบคุมรถไม่อยู่รถข้างหลังตามมาเบรกไม่ทัน

ก็พยายามชะลอแล้วก็เอารถเข้าทางซ้าย
ไปจอดไหลทางนะคะ ทีนี้ค่ะล้อรถคันนี้มาจากรถกระบะ ครับ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกอะนะคะครับคือรถกระบะคู่กรณีเนี่ย
เขาบรรทุกของมาเต็มรถเลย

คุณลุงเองก็ลงมาจากรถแล้วยืนงง
ประเด็นคือรถยางแตก รถยางแตกแล้วก็เพลาหลุด ครับ
นี่นะคะนี่คือสาเหตุที่ล้อหลุดพุ่งมา

ก็ไม่รู้เลยว่าล้อตัวเองเนี่ยกระเด็นไปโดนรถคันอื่น

คือด้วยความที่รถทั้งสองคันทั้งรถลุงแล้วก็รถผู้เสียหายไม่มีประกัน

ลุงรถกระบะก็เลยบอกว่างั้นขอผ่อนจ่ายให้กับผู้เสียหายได้ไหม ผมก็วิ่งมาเลนขวาแล้วครับ รถของคู่กรณีเขาอยู่ฝั่งซ้ายครับ รถเขาน่าจะยางแตกครับ ถึงขั้นเพลาหลุดนะครับ เพราะว่าเขาบรรทุกของมาเยอะมากครับ
ผมอยู่ขวาสุดครับอีกสองเลนฝั่งซ้ายมีรถเก่งกับกระบะครับเขาเบรกซึ่งผมก็คิดว่าเขาเบรกรถติดปกติครับผมก็เลยโผล่พอวิ่งขึ้นไปครับถึงถึงกับรถเขาครับ
ยางก็กระเด็นมาใส่หน้ารถผมครับ
ทำให้ให้ล้อฝั่งซ้ายกับด้านหน้าพังหมดเลยครับ
ของผมมันไม่มีประกันทั้งคู่ครับ
ซึ่งรถผมมันประกันขาดตอนที่ผมไปฝึกทหารครับ
รถลุงแกก็ประกันหมดเหมือนกันครับ
ซึ่งตัวนี้ผมก็ต้องตามเรื่องค่าใช้จ่ายเองกับคุณลุง
แต่คุณลุงบอกว่าเรื่องเงินแกไม่ค่อยมีครับ
เขาก็เลยขอเป็นผ่อนจ่ายกับเราครับ
มันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับผมก็
เราก็ขับมาดีครับไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุอย่างนี้
ก็ฝากให้ทุกคนระวังครับ

เพราะว่าอันนี้เขาเบรกผมก็ไม่รู้เลยครับ
ว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาครับ นี่นะคะสองข่าวต่อเนื่องก็คือทำให้เห็นได้ว่าเวลาใช้รถใช้ถนนเนี่ย สภาพคนขับตัวเราเองเวลาขับรถก็ต้องพร้อม สภาพรถที่จะขับออกไปก็ครับ อืม